เรื่องของตัวเลขกันบ้างดีกว่า

ที่ไหนเขาว่าดีว่าแม่นว่าศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะพาไป
ไปดูคุณผู้ชมดูด้วยใช้วิจารณญาณแล้วกัน

ไปดูรูปปั้นควายดำกับควายเผือก

ช่วงปีใหม่นี้ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวแห่ไปไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกันแน่นวัดทีเดียวครับนะแล้วก็นำรูปปั้นควายนะฮะไปถวายพ่อปู่กับแม่ย่านะครับรวมๆแล้วหลายพันตัวล้นทะลักบริเวณ
สารกันเลยนะแม้ทางเจ้าหน้าที่เขาจะนำรูปปั้นควายกระจายไปวางตามจุดต่าง
รอบศาลแต่ว่าก็แทบจะหาที่วางไม่ได้แล้วครับไม่ใช่ตัวเล็กนะคุณ
ใหญ่เหมือนกันนะสุดท้ายต้องขนไปไว้ที่บริเวณป่าศักดิ์ด้านข้าง
ด้านหลังศาลซึ่งตอนนี้เป็นหมื่นหมื่นตัว เออ ที่ไป โอ้โหเยอะมาก ค่ะ
ถวายเพราะว่าบางทีเขาไปขอแล้วเขาได้ นะฮะบางคนที่ขอแล้วได้ก็ไป
ถวายบางคนก็ถวายก่อนก็มีอะไรแบบนี้คือปู่ย่าเขาก็ชอบ
เรื่องของควายเนอะก็ถวายกันไปเผื่อจะได้ตัวเลขกลับไปได้
ความโชคดีได้ซื้อลอตเตอรี่ถูกอะไรก็ว่ากันไป อันนี้จิ๋วก็มี
ใครอยากได้ก็ไปกันแล้วกันที่ตะบนแม่เฮียนะฮะวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะไปอีกที่หนึ่งไปดูบรรยากาศภายในวัดฝางที่อำเภอวิเศษชัยชาญ
จังหวัดอ่างทองกันนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยคึกคักมากคุณผู้ชมค่ะ
คุณทัศนัยที่เนี่ยชาวบ้านจำนวนมากเลยเขาไปร่วมพิธีผูกพัทธศรีมาตัดหวายลูกนิมิต
เมื่อกี้คือตัดหวาย ใช่ที่โบสถ์มหาอุด ทรงเรือสัมเภานะคะ โอกาสนี้มีสองพี่น้องนักแสดงชื่อดัง
นั่นก็คือคุณบินแล้วก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไปด้วย นะคะก็เลยมีชาวบ้านเนี่ยไป
พร้อมหน้าพร้อมตากันไปร่วมงานกันเยอะด้วยนะคะรวมทั้งทีมอาสากู้ภัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีพร้อมทั้งตัดหวายแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงาน
ด้วยค่ะ ขณะที่ชาวบ้านไม่พลาดเลยจริงๆ
คือการไปส่องเลขทะเบียนรถตู้ป้ายแดงของคุณบินบรรลือฤทธิ
ที่จอดอยู่หน้าโบสถ์คันนี้ค่ะ
ไปส่องเลขทะเบียนนำไปเสี่ยงโชคนะคะ
ใครเห็นไม่ชัดคงชัดแล้วล่ะกไก่ห้าห้าศูนย์ห้า
อุดรธานีเลขทะเบียนรถนะคะ

นะครับอืม อ่าอีกหนึ่งจุดค่ะจุดนี้ทุกงวดเลย

อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
งวดนี้นะคะนายจักรีแสงใสเป็นนุ่มชาวอำเภอบางกรวยนนทบุรี
เอาประทัดไปตั้งสามร้อยนัดนะ
น้ำแดงอีกสองแพ็คปลาทะเบียน
ขออภัยค่ะปลาทะเพียนตะเพียนและฟักทอง

เป็นปลาทะเบียนซะอย่างนั้น

แก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงกับปู่ฤษีพรหมเมษเพราะว่าเขาถูกลอตเตอรี่ค่ะ
งวดสามสิบธันวาคมที่ผ่านมาหยกเลย
ได้เงินไปประมาณหนึ่งหมื่นบาท
ขณะที่ชาวบ้านทยอยไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วก็นี่แหละค่ะไปขอเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
คราวนี้ตัวเลขจากน้ำตาเทียนมาชัดเลย
แบบนี้เลย หกตัว
สีแดง แล้วจะไปประกบคู่ยังไงดีเนาะ ให้ดูว่า
โอ้โห ดูแป๊บยังไงยังไม่ทันจำเลยอะ

น่าจะมีข่าวย้อนดูลองลงไปหา
ดูในโซเชียลนะฮะ
ก็คงจะมีให้ก็จับคู่เองแล้วกันเนอะมันเยอะ
ปิดท้ายกันที่สวนสาธารณะเตางอยครับ
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ

มีการนำทั้งผักบุ้งน้ำแดงไปถวายพญาเต่างอย

งวดหน้าก็กลางเดือนมกราคม
ขณะที่บรรดาผู้ค้าลอตเตอรี่ก็บอกว่า
เลขเด็ดงวดนี้ขายดีมากมายเยอะแยะเต็มไปหมด

คุณผู้ชมครับนะฮะบางคนก็เลือกซื้อตามเลขที่บ้านของตน

ร้อยคนไม่ใช่ว่าจะเห็นเหมือนกันร้อยคน

แต่บุญภาวาสนาใครนำพาไปแล้วกันเนอ

ประกบเลขกันเอาเองเป็นเรื่องของดวงแล้วก็วิจารณ
ถ้าเห็นแล้วก็ซิบบอกเราสามคนด้วย

มองไม่เห็น ดูไม่ทันเนี่ยนะคะ